มาดูมิจฉาชีพกันบ้างนะที่สงขลาเนี่ยมีร้านเกาเหลาเลือดหมูชื่อดังร้านหนึ่ง
ก็มีคนต่อคิวซื้อเยอะเลยนะฮะแต่ว่าช่วงชุลมุนวุ่นวายที่คนเยอะอยู่เนี่ยนะฮะ
มีคนคนหนึ่งเขามาสั่งเกาเหลาเลือดหมูในราคา สามสิบ บาท
และพอถึงเวลาที่เขาได้รับเกาเหลาเลือดหมูจากร้านแล้ว
เขาก็บอกว่าเขาจ่ายเงินแล้วจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว
เจ๊ร้านเกาเหลาเลือดหมูอ้าวจ่ายแล้วเหรออ่าพี่ร้านเกาเหลาเนี่ย
บอกว่าเป็นร้อยบาทใช่ไหมโอเคงั้นทอนให้เจ็ดสิบบาท
อ้าวก็ทอนเงินเข้าไปทั้งที่เขายังไม่จ่ายเงินนะ
แล้วก็บอกเจ้าของร้านเกาเหลาเลือดหมูบอก
เอองั้นมาเอาเงินทอนเพิ่มเห็นไหมเจ๊เจ้าของร้านผู้หญิงเนี่ย
ก็ต้องจ่ายเงินทอนเพิ่มไปอีก สี่ร้อย บาท
รวมทั้งสิ้นจ่ายเงินให้ผู้ชายคนนี้ที่แอบอ้างตัว
เป็นลูกค้าและยังไม่ได้เงินทอนไป สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท

ยังต้องเสียเงินให้มิจฉาชีพนี้อีกนะครับ
คือร้านนี้เจ้าของร้านเขาก็เอกใจนะ
หลังจากที่ร้านปิดเขาบอกเอ๊ะยังไม่ได้รับเงิน
หรือว่าเราก็ให้เงินทอนเขาไปแล้ว

คิดไปคิดมาเลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
พบว่าเขายังไม่จ่ายเงินเลย
ยังไม่มีการยื่นเงินให้กับทางร้านเลย
ลูกค้าคนนี้ยังไม่จ่ายเงินให้เลย
แต่มารับเงินทอนไปซะแล้วนะครับ
โดยเจ้าของร้านก็คือคุณธีรยุทธ์ตรังวรางกูลเนี่ย

ของวันพระราชสบดีที่ผ่านมานะครับ
เรื่องนี้แหมหลักร้อยหลักสิบหลักบาท
สำหรับร้านขายของก็ถือว่าเป็นเงินเป็นทอง

เป็นอะไรที่ต้องไปใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับ
ดังนั้นเจ้าของร้านก็ฝากเตือนให้ร้านค้าอื่น
ระหว่างชายคนนี้จับภาพจับใบหน้าไว้ได้
เพราะน่าจะใช้วิธีการนี้ไปหลอกกินฟรี
แถมยังได้เงินกลับบ้านไปฟรีอีกด้วยนะครับ

เทศบาลนครหาดใหญ่เขาเตือนมานะครับ ค่ะ